ไปดูกันว่าชาวมุสลิมจากทั่วโลกเขานิยมรับประทานอาหารเส้นกันมากน้อยแค่ไหน และเมนูเส้นที่นิยมรับประทานคือเมนูอะไร กับเชฟใหญ่แห่งห้องอาหารบารากัตคนนี้ เชิญเลยจ้า
สวัสดีครับเชฟ ครับเชฟ อภิรักษ์นะครับผมครับผมเชฟนี่อยู่กับอามารอสมากี่ปีแล้วเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
อยู่อามิลอสมาหนึ่งปีแล้วครับ มาหนึ่งปีแล้วนะครับผมให้การจะเป็นเชฟอาหารฮารานเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง
จริงๆแล้วนะครับอาหารฮาลาลต้องยกอย่างนี้ก่อนอาหารฮาลาลเนี่ยคือว่าเป็นอาหารที่ที่ทำถูกสุขลักษณะอนามัยนะครับ ก็คือว่าเรื่องความสะอาดนะครับจริงๆแล้วอาหารฮาลาลเนี่ยคนทั่วไปทานได้หมดเพราะว่าขั้นตอนการทำสะอาดนะครับอย่างเช่นอย่างผมเนี่ยผมเป็นมุสลิมตั้งแต่กำเนิดนะครับ ในการในการที่จะหาวัตถุดิบหรืออะไร ครับครับผมอืมอืม

แล้วก็จะมีกระเทียม

อันนี้ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราตรงนี้เราเราทำสำเร็จไปแล้ว
เพื่อรัดขั้นตอนนิดนึงผมจะเตรียมซอสตัวเนี้ย
จริงๆแล้วเราจะนำซอสตัวนี้ไปซูวีก่อนแปดชั่วโมง
เพื่อว่าให้เป็นลากูเพื่อให้แบบเนื้อทุกส่วนละลายนุ่มละลาย
ก็คือทำซอสเสร็จแล้วก็ไปซุยก่อนครับผมอีกแปดชั่วโมง
ใช่ครับ ถึงมาทำได้นะครับ ถึงจะเอามาทำได้ โอ้โหขั้นตอนเยอะแยะน่าดูเลยนะครับ
ก็ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะก็ไหนจะซอสที่ซูสวีทมาถึงแปดชั่วโมง
เพื่อให้ได้รสชาติที่นุ่มละมุนและได้รสชาติเนื้อที่เหนือชั้นยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
โดยคำว่าซูสวิตมาจากภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าภายใต้ศูนยากาศ
เป็นวิธีการทำอาหารด้วยอุณหภูมิต่ำที่นิยมทำมากที่สุด
โดยการแพ็ควัตถุดิบลงในถุงศูนยากาศ
แล้วนำลงไปแช่ในน้ำที่ควบคุมอุณหภูมิไว้
ความร้อนก็จะค่อยถ่ายเทสู่วัตถุดิบ
ซึ่งวิธีนี้จะทำให้วัตถุดิบไม่สูญเสียคุณค่า
และไม่สูญเสียความชุ่มฉ่ำไปนั่นเองค่ะ

น้ำมันก่อนนะครับผมก็
น้ำมันมะกอกนะครับก็คือนิดนึงนะครับ

เนยผมว่าเนยอะผมว่าหอมและอย่างหนึ่ง

กลิ่นหอมผมลงกระเทียมนะครับ

กดไปเจอแลคเลตชีสที่ละลาย

เพราะว่าสองชาติมีอิตาเลียนเนื้อนะ
และอีกอย่างหนึ่งขั้นตอนการทำไงขั้นตอนการทำที่ที่ถูกหลักศาสนา
เพราะเราต้องมีระยะเวลาในการสุกต่อเพิ่มครับความร้อนนะครับความร้อน
ขั้นตอนต่อไปครับผมเชฟยังไงต่อครับ

เตรียมแป้งตอเตล่าไว้เลยนะครับ

Raclette ชีสนะครับ ใช่ผมพูดตรงว่าที่นี่ใส่แบบเยอะมาก เยอะมาก จัดหนัก นี่เลยขาดไม่ได้เลยใช่ไหม อืม ไม่ห่วงไม่ห่วง

กรอบเหลืองกรอบใช่ครับผม แล้วก็จัดใส่จานถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมไปรอข้างนอกนะครับเชฟครับ ขอบคุณครับ ครับผม ครับ
นักเล่าเส้นพามาค้นหาความรู้และทานเมนูเส้นสไตล์ฮาลาลทั้งที
จะมีแค่เมนูเดียวคงธรรมดาเกินไปค่ะ
เชฟใหญ่ก็เลยจัดมาให้ถึงสองเมนู
มีทั้งเมนูเส้นคาวและหวาน
จะเป็นอะไรให้เชฟช่วยแนะนำแล้วกันนะคะ

ตูชินนี่กุ้งลายเสือนะครับผม

ทำจากเส้นคูนาเป้นะครับก็คือว่า

นะครับก็มีทั้งชีสครีมนม

เป็นเมนูเส้นเหมือนกันแต่เป็นขนม

ขอบคุณเชฟมากนะครับ เอาเมนูนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนี่เราเริ่มชิมตัวนี้ก่อนเลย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

มากครับอืม

ลองลองดูแผ่นพิเศษที่เชฟว่าตกแต่งมาตัวนี้อร่อยมาก
อันนี้กินได้เหรอ อืมเดี๋ยวลองดูสิกินได้ครับผม
มันทำจากอะไร พริก ลองลองลองชิมดูก่อน

จะออกเค็มๆมีรสเผ็ดนิดหน่อย ใช่ไหมฮะ เออใช่ มัน
อืมอืมเออนี่แปลกดี
เข้ากันกับเส้นกับผัดกุ้งมาก

ใช่ครับรสชาติไทยไทย อ่าไทยไทยเลย
อันนี้ก็จะแบบว่ามีความกรอบมีความละมุนมีความนุ่มอยู่ในตัวเองนะครับ
มาถึงของหวานดีกว่าอันนี้ไม่เคยกินเลยเดี๋ยวลองชิมดูเลยแล้วกันเนอะ
มีกลิ่นสตอเบอรี่เหมือนครีมชีส ครับ แค่งั้นแล้วก็มีความกรุบกรอบของตัวเส้น
คล้ายเส้นหมี่แต่ว่าละเอียดกว่า เออ เออก็แปลกดีแต่ก็เป็นอาหารที่อร่อยแล้วก็ไม่เคยทานนะ ใช่ครับ
จริงแล้วอาหารมุสลิมเนี่ยหลายคนอาจจะกังวลว่าแบบกลิ่นมันจะแรงหรือเปล่าเครื่องเทศมันเยอะหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
จริงแล้วมันเป็นอาหารที่รสจัดจ้านแล้วผมว่าถูกปากคนไทยแน่นอน
เพราะอาหารไทยเองก็รสชาติจัดจ้านเช่นกันนะครับผม
อะวันนี้คุณผู้ชมอยากจะมาลองทานอาหารแบบมุสลิมที่ได้ถูกหลักฮารานทุกๆอย่างแล้วล่ะที่ร้านอาหารแห่งนี้เนี่ย
จะเดินทางมายังไงทางโรงแรมตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตึกสูงที่สุดในเส้นนี้แหละเห็นแน่นอนเลี้ยวเข้ามาได้เลย
ตกแต่งอะไรก็ดูสวยงามหรูหราเลยนะครับผม

ของเรามีสองห้องอาหารนะครับ
ห้องอาหารดีวานก็เราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ก็บุฟเฟ่ตอนเช้าเราก็เปิดหกโมงถึงสิบโมงเช้านะครับครับผม
มื้อกลางวันเราก็จะเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่ง นะครับ อือฮึ

ส่วนห้องอาหารบารากัสเราเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม

อยากจะมานอนโรงแรมอยากจะดูว่าห้องหน้าตาเป็นยังไง

จะเรียกว่าหรูหราในอีกแบบหนึ่งนะครับ

ผมคิดว่าน่าถูกปากคนไทยหลายคนนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผมครับ ดูรายการจบแล้วถ้าแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องมา
ร้านเพียงแค่แจ้งมาว่าตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องที่นี่เขาก็ใจดีมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ค่ะสำหรับแฟนๆที่มารับประทานอาหาร
ห้องอาหารดีวานจะได้รับเครื่องดื่มสตอเบอรี่ดีไลท์
เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ
การเดินทางไปเปิดโลกความรู้ความอร่อย
และความสนุกสนานของเมนูเส้นอนาชาติ

เรียกว่าเต็มอิ่มจุใจจริงค่ะ
บอกได้เลยว่าการเรียนรู้ของชาวเล่าเส้น

เรายังจะพาคุณผู้ชมไปไกลถึงอำเภอสังขลาบุรี
ชมและชิมเมนูเส้นสัญชาติไทย

รับรองว่าการเดินทางไกลครั้งนี้คุ้มค่าแน่นอน